ผมก็เคารพคุณจตุพรในฐานะรุ่นพี่ที่ที่ก็รักกันชอบพอกันนะครับ
ครับ ส่วนความเห็นแตกต่างได้ไม่เป็นไรผมก็ยังเคารพเหมือนเดิมนะครับ
แต่ว่าในขณะเดียวกันผมขออย่างเดียวกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ย
กลุ่มอื่นเนี่ยผมไม่อยากให้ไป
สินตรงข้ามปั๊บลงถนนเลยตรงนี้ผมไม่เห็นด้วย
ขอความกรุณาว่า

อย่านำไปสู่ความขัดแย้งอีกเลย
ขอให้ยอมรับกลไกของสารรัฐมนูล
ท่านก็บอกว่าท่านก็ยอมรับตัดสินยังไงก็ว่าไปตามนั้นเท่านั้นเอง

คือการชุมนุมของคณะหลอมรวมเนี่ย

นะผมสามสิบวิเราเหลือสามสิบวิแล้วขออภัยจริง
ขออนุญาตถูกต้องอย่างครบถ้วนมาก ที่สุด
ไม่มีปัญหาทางข้อกฎหมาย

ความรู้สึกที่คุณธนากรมีกับพลเอกประยุทธ์

เหมือนที่นายกยิ่งรักกับพลเอกประยุทธ์
เคยมีความรู้สึกที่ดีๆกันแบบนี้
แต่ว่าสุดท้ายที่สุดนั้นครับ
เรื่องที่ใหญ่ที่สุดคือการเอาประเทศไทยเป็นที่ตั้ง
คณะหลอมรวมประชาชนยังบอกประเทศไทยต้องมาก่อน อืม
หยุดสามปหยุดรัฐประหารนับหนึ่งประเทศไทย
และก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับที่รัฐมนตรีชัยวุฒิพูดเนี่ยเขาบอกว่านอกจากไม่มีการเลือกตั้งแล้วจะมีการรัฐประหารโดยทหารอีกเพราะฉะนั้นต้องแสดงความรับผิดชอบ
หลักฐานมาแสดงว่าทหารคนไหนก็จะยึดอำนาจ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง